พาไปที่สะแก้วกันหน่อยเนี่ยพวกนี้พวกผีเนี่ยเขาไม่กลัวจริงนะโควิด
พนันค่ะคุณผู้ชมลักลอบเล่นกันอีกแล้วพอตำรวจไปจับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปจับนะคะโอ้กลายเป็นหนีกระเจิงแบบนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับเล่นอะไรกันเอ่ย

ห้ามเล่นนะครับ นะ ใครเป็นเจ้าของบ้าน แล้วเขาห้ามเล่นรู้หรือเปล่านี่ ผมครับ คนแก่ก็อยากเล่น เออให้ผมทำยังไง
นั่นแหละพี่เบิร์ตเห็นไหมกลัวไหมล่ะ ไม่กลัวเออเวลาไปเล่นพนันกันน่ะ ไม่กลัว
หน้ากงหน้ากากก็ไม่ใส่อย่าว่าล้างมือเลยโคมว่าในบ่อนมีโควิดนะเออเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำโดยคุณพงพิเชษพงนาคนะคะรักษาราชการแทนในอำเภออรัญญประเทศ
แล้วก็นายศิวรักษ์ ภูทองวิจิตรนะคะประหลัดอำเภออรัญญประเทศ
ไปตรวจสอบบ้านพักแห่งหนึ่งบนถนนเวลุวันเขตเทศบาลเมืองอรัญญประเทศสระแก้ว
นะคะ เนื่องจากว่าเขาได้รับการร้องเรียนมาว่ามีการลักลอบเล่นการพนันแล้วก็มีการมั่วสุมกัน
อาจจะเป็นบ่อเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าได้พอถึงที่เกิดเหตุค่ะ
อ้าวจริงด้วยไปพบบุคคลค่ะลักลอบเล่นการพนันในบ้านหลังดังกล่าว
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มได้ผู้ต้องหาทั้งหมดแปดราย
เป็นคนไทยหกรายกัมพูชาสองรายของกลางก็เป็นเงินสดหกสิบห้าบาทถ้วน
อุปกรณ์การเล่นการพนันนะคะก็เลยควบคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหาว่า
ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมใด
ครับก็กำหนดไว้ในมาตราเก้านะฮะแห่งพรกการบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะ ครับ

การทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคซึ่งไม่ใช่การกระทำในกิจกรรมภายในครอบครัวที่อยู่ในเคหสถานของตนหรือกิจกรรมทางราชการอันเป็นการ
ฝ่าฝืนประกาศของหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
สุดท้ายก็นำตัวนักพนันทุกคนไปส่งพนักงานสอบสวน
สพอรัญญประเทศดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

มันแพร่ระบาดกันมาก็อยู่ใน บ่อน การพนันถ้าเป็นส่วนใหญ่บ่อน นี้แหละ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไม่อยากติดเลย
เพราะอะไรไม่อยากเปิดเผยไทม์ไลน์
เพราะว่าส่วนใหญ่ไปในที่ที่มันไม่ควรไปมา
ใครความลับเยอะเนี่ยอย่าทำอะไรเสี่ยงนะ
เดี๋ยวไทม์ไลน์ปรากฏมาแล้วยุ่งเลยนะ
โดยเฉพาะอะไรที่มันผิดกฎหมายด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่เห็นไหมมันระบาดจากที่ที่ผิดกฎหมายทั้งนั้น